เรื่องของติดตามจับกลุ่มตัวได้หรือเปล่า

วันนี้สู่วันที่สิบห้าแล้วนะครับ
ก็พลิกป่าในการที่จะหาเสียแป้ง

ทำเท่าไหร่ก็ยังหาไม่เจอนะฮะ
ตอนแรกเน้นขึ้นไปบนเขา
แต่ตอนนี้เน้นรอบเชิงเขาอีกแล้ว
ถือว่าเป็นปฏิบัติการอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ
แต่ทีนี้ก็ยังกระจายข่าวสารให้ชาวบ้านได้รับรู้
เกี่ยวกับเรื่องกรณีการจับกลุ่มเสียแป้งนะฮะ คนร้ายสำคัญฝากช่วยสอดส่องดูแลถ้ามีข้อมูลข่าวสารก็ช่วยแจ้งหน่อยนะ เดี๋ยวนี้เป็นพวก
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะคือเจ้าหน้าที่ก็ยังเน้นเรื่องของ

เหมือนเป็นใบปลิวแจกให้แต่ละคันแต่ละคันเลยนะ
ใช่ฮะนี่คือจุดสกัดบ้านคีรีวงหมู่เจ็ดตำบลและอำเภอทุ่งว่า
จังหวัดสตูนนะครับเขตติดต่ออำเภอปะเหลียนจังหวัดตรังฮะ
ซึ่งทางด้านของภูมิกับการตำรวจภูทรทุ่งว่าจังหวัดสตูนเนี่ย
มาดูแลจุดสกัดตรงนี้ด้วยตัวเองนะครับ
ใบปลิวแจ้งบุคคลอันตราย
ซึ่งมีข้อมูลแล้วก็รูปของเสียแป้งนาโน
แจกให้กับชาวบ้านที่ใช้รถผ่านไปผ่านมาณจุดนี้ทุกคนทุกคันนะครับ
ซึ่งก็เป็นอีกยุทธวิธีในการดึงชาวบ้านทั้งจังหวัดสตูนจังหวัดตรัง
ที่ใช้เส้นทางตรงนี้เข้ามามีส่วนร่วมช่วยเป็นหูเป็นตาแจ้งเบาะแสได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ
และอย่างที่บอกนะฮะกำลังลาดตะเวนของเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ตอนนี้เน้นแนวเชิงเขาแล้ว
เน้นแนวเชิงเขาลงมามากยิ่งขึ้นนะครับ
เจ้าหน้าที่ยังคงติดอาวุธเต็มอัตราแล้วก็ออกลาดตระเวนอย่างต่อเนื่อง
โดยขยายจุดค้นหาในช่วงรัศมีไม่ต่ำกว่า สิบ กิโลเมตรต่อชุดในแต่ละวันนะครับ
ก็จะเน้นตรวจสอบจุดล่อแหลมที่คาดว่าเสียแป้งอาจใช้เป็นเส้นทางหลบหนีหรือว่ากบดาน
ลาดตะเวนก็เน้นสังเกตบุคคลที่อาจเข้าออกในพื้นที่ป่า
ในจุดที่ไม่มีสวนยางหรือว่าสวนปามของชาวบ้าน
อย่างไรก็ตามนะฮะเจ้าหน้าที่คาดว่าเสียแป้งเนี่ย
อาจจะไม่เลือกเส้นทางเขาบรรทัศน์ฝั่งอำเภอมะนังจังหวัดสตูนในการหลบหนี
แต่มีความเป็นไปได้นะครับในการใช้เส้นทางของอำเภอตะโหมดจังหวัดพัทลุงมากกว่านะฮะ
เราตามติดมาต่อเนื่องนะ สำหรับการไล่ล่าตัวเสียแป้งนะฮะ ใช่
คือมันเป็นพื้นที่รอยต่อพัทธลุงตรังสตูนนะคะ
แต่ว่าล่าสุดเนี่ยมันมีข่าวออกมาอีกแล้วบอกว่าคนสนิท คนสนิทของเสียแป้งเนี่ย
เขามีความเชี่ยวชาญมีความชำนาญในการเดินป่ามากเลยนะ
ปรากฏว่าเขาหายตัวไป ทีนี้พอหายตัวไปหายตัวไปเป็นเดือนแล้วอะ พี่บุ๊คอ้าว ครับ
การหายตัวไปเป็นเดือนนี่แปลว่าตอนนี้เขากำลังอยู่กับ นักโทษแป้ง
อยู่กับเสียแป้งแล้วพาหนีหรือเปล่านี่ก็เป็นการตั้งคำถามนะคุณผู้ชม
ซึ่งเจ้าหน้าที่เนี่ยนะคะก็ยังคงปฏิบัติการอยู่แล้วทีมข่าวไทยรัฐเองก็ไปตรวจสอบ
ที่บริเวณเขาบรรทัศน์ในพื้นที่บ้านตระอำเภอปะเหลียนจังหวัดตรัง
เพราะมีข้อมูลมาไงว่าเสียแป้งไม่มีทางหรอกที่จะหนีไปคนเดียวหนีไม่ได้
จะต้องได้รับความช่วยเหลือจากคนที่เชี่ยวชาญคนที่ชำนาญแน่เลย
ก็มีชื่อออกมาชื่อของนกกับพริกในนกกับในพริก
เนี่ยทั้งสองคนเนี่ยนะเป็นคนสนิทของเสียแป้งแล้วมีขนำอยู่บนเทือกเขา
อาจจะพาเสียแป้งกบดานอยู่ที่ขนำหรือในถ้ำบางแห่งบนเขาหรือเปล่า
แล้วขนำของในนกแล้วก็ในพริกเนี่ยห่างกันประมาณสองร้อยเมตรเท่านั้นเองคุณผู้ชมครับ

ในสวนยางก็ยังมีขนำที่สร้างไม่เสร็จอยู่หลังหนึ่งด้วย
แล้วคุณผู้ชมขนำสร้างไม่เสร็จก็จริง
แต่ ดูสิภาพขวาทำไมเจอข้าวของอยู่ในนั้นน่ะเหมือนกับมาอยู่แล้วอะเจอทั้ง กางเกงทั้งเสื้อเจอหมอนเสื่ออุปกรณ์ทำสวนยางอุปกรณ์ทำอาหารคือแขวนอยู่ อ๋อ
ชาวบ้านที่เขารู้จักนายนกเนี่ยเขาก็ให้ข้อมูลนายนกเนี่ยเขาเป็นพราน มีภูมิลำเนาอยู่ที่พัทลุงเนี่ยแหละ
แล้วก็มาทำสวนยางที่บ้านตระพักอยู่แค่ คนเดียว รู้กันดีนะ ว่าในนกเนี่ยเขา ชำนาญการ เดินป่า เทือกเขาบรรทัด ก็ความชำนาญเขา สามารถเดิน ได้ ทั่วนะ
บางทีขึ้นเขาแล้วหายไปเป็นเดือนเลยหลังจากนั้นก็ลงมาด้านล่าง
แต่ไอ้รอบล่าสุดเนี่ยถามว่าไม่ได้เจอนานขนาดไหนแล้วอะสองเดือนแล้วค่ะ

ความชำนาญ ข้อความชำนาญ
เขาสามารถเดินได้ทั่วไปทั่วได้ทุกหนทุกแห่งบนเขา
แต่ถามว่ารู้จักไหมเราผมก็รู้จักแต่ว่าเราไม่รู้ว่าที่เขาลือกันก็ไม่รู้จริงไม่จริง
ระดับที่หนึ่งที่สองนั่นแหละแต่ไม่เกินที่สาม อยู่ในระดับหนึ่งสองสามนั่นแหละ

เนี่ยค่ะจากข้อมูลของชาวบ้านเนี่ยนะก็เอ๊ะถ้าเกิดว่าในนกเนี่ย
เขาชำนาญการใช้ชีวิตในป่าเทือกเขาแล้วเขาก็เป็นคนสนิทกับเสียแป้งด้วย
ชาวบ้านเนี่ยเขาไม่ได้เจอหน้ามาไม่ได้เจอหน้ามานานสักสองเดือนแล้ว
เจ้าหน้าที่ก็ต้องไปเร่งตรวจสอบข้อมูลเกี่ยวกับ ในนกเนี่ยเพิ่มเติม
เจ้าหน้าที่เขายังคงติดตามไล่ล่านะยังคงติดตามไล่ล่าข้อมูลของในนก
เสียบ อย่างต่อเนื่อง แล้วเขาบอกว่าอาจจะหนีอยู่ในจุดที่ ครับ
อยู่ในรัศมีจุดพื้นที่ปะทะเมื่อวันที่แปดที่ผ่านมานี่แหละ
อันนี้คือข้อมูลของชาวบ้านแต่คุณผู้ชมอย่าลืมนะเจ้าหน้าที่อะ
เขาบอกว่าบนเทือกเขาบรรทัศน์ยังมีอยู่อีกสักประมาณ สี่ห้า
จุดใช่ไหมที่ยังอาจจะเข้าไปสำรวจไม่ครบ
เดี๋ยวจุดตรงนี้มันก็เป็นจุดสำคัญด้วย
เดี๋ยวก็ต้องรอนะการปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่นะคะ
โอ้โหงั้นแสดงว่าถ้าหากถ้าหากเจ้าหน้าที่ได้เจอพรานนก
หรือว่าเจอพริกก็มีความเป็นไปได้ว่าอาจจะนำไปสู่การเจอนักโทษแป้งด้วย ค่ะ